มาอีกหนึ่งคดีเป็นคดีดังก่อนหน้านี้
แล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวมาต่อเนื่องกรณีพรานไฮโซ
หรือบางคนเรียกว่าคดีนายเปรมชัยนั่นเองโดนหลายข้อหาด้วยกันเนี่ยนะคะ
แต่วันนี้นายเปรมชัยแล้วก็ภรรยารวมถึงมีอีกหนึ่งคนค่ะ
เดินทางไปที่ศาลนะคะ
ปฏิเสธข้อกล่าวหาครอบครองงาช้างป่าแอฟริกาสองคู่โดยผิดกฎหมาย
พร้อมบอกแบบนี้บอกว่าขอสู้คดีในชั้นศาล
และนางคณิตากรณสูตรภรรยารวมถึงนางสาววันดีสมภูมิ
ผู้ต้องหาคดีครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
ได้เดินทางเข้ารายงานตัวต่อสารอาญาในวันนี้ค่ะ
พร้อมขึ้นให้การต่อสารตามนัดสอบคำให้การ
และตรวจพยานหลักฐานช่วงเช้าที่ผ่านมานี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
สำหรับงาช้างดังกล่าวที่เป็นคดีความเนี่ยนะคะ
ถูกยึดมาได้จากบ้านพักของนายเปรมชัยภายในซอยศูนย์วิจัย
โดยมีนางคณิตาภรรยาของนายเปรมชัยนี่แหละ
เป็นผู้นำไปจดทะเบียนต่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มีนางสาววันดีเป็นผู้รับรองงาช้างในเอกสารที่ยื่นจดทะเบียน
ว่าเป็นงาช้างไทยซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ตรงกับความจริงที่เป็นงาช้างแอฟริกา
ทำให้พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศ.
แจ้งข้อหานายเปรมชัยและภรรยารวมถึงนางวันดี
ข้อหาความผิดคือฐานครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งข้อหานี้ในชั้นสอบสวนทั้งสามคนเนี่ยให้การปฏิเสธค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ภายหลังจากรายงานตัวแล้วนะคะนายเปรมชัยพร้อมพวกอีกสองคน
รับทราบคำฟ้องของอายการโจทย์
แล้วก็ได้ให้การปฏิเสธไปพร้อมขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
โดยหลังจากนี้ศาลมีกำหนดนัดตรวจพยานหลักฐาน ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้
ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
สำหรับคดีนี้จำเลยไม่ต้องยื่นประกันตัวใหม่อีก

ชั้นฝากขังของศาลคนละสามแสนบาท
ส่วนคดีบุกรุกพื้นที่ป่าในภูเรือและด่านซ้าย
เพื่อก่อสร้างวังเย็นรังเย็นรีสอร์ท
วันนี้ญาติของนายเปรมชัยได้เข้ามอบตัวกับ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผบตร.
เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
หลังจากถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่า หกพันเจ็ดร้อย ไร่
เพื่อก่อสร้างรังเย็นรีสอร์ทในอำเภอภูเรือ
จุดนี้ไปเชื่อมต่อกับอำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลยนะคะ
พลตำรวจเอกศีวราเปิดเผยบอกผู้ต้องหาทั้งสามคน
เข้าพบพนักงานตามหมายเรียกก็คือเป็นไปตามขั้นตอนเลย
ซึ่งหลังการสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว

สาเหตุที่ดำเนินคดีกับทั้งสามคนเนื่องจากเป็นนิติบุคคล
และเป็นกรรมการที่มีอำนาจอันนี้สำคัญนะคะคำนี้นะคะ
เป็นกรรมการที่มีอำนาจในการลงนามคำสั่งของบริษัท
และทั้งสามคนยอมรับว่าพื้นที่ทั้งหมด

โดยมีการถอนเอกสารและออกเอกสารทัพที่เดิม

ส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินคดีกับนายเปรมชัย

เพราะว่านายเปรมชัยเขาไม่ได้มีอำนาจนี่คะ

ก็เลยไม่มีพยานหลักฐานเอาผิดได้
ก็เลยกลายเป็นญาติทั้งสามคนซึ่งเป็นผู้หญิงไป
สำหรับคดีบุกรุกพื้นที่ป่าในภูเรือและก็ด่านซ้ายนะคะ